ก่อนตอนนี้เนี่ยมีนครศรีฮะ
นครศรีมีหลุมยุบปริศนาชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะ
หลุมยุบที่ว่านี้จะเกิดขึ้นอีกหลายจุดฮะ
ยุบขนาดไหนตอนแรกเนี่ยนะรถหกล้อคันนี้เขาไปตกหล่ม
คำว่าตกหล่มก็ตกหล่มอะถนนประเทศนี้มันมีหล่มไปทั่วประเทศฮะ
พอไปตกหล่มมองไปมองมาเฮ้ยไม่ใช่หล่มนี่หว่า
นี่มันหลุมยุบเลยนะ ข้าง ล่างเนี่ยสองเมตรฮะ มันใหญ่ มาก
และสองเมตรจุดนี้ยังไม่รู้ว่าตรงนู้นมีไหมตรงนั้นมีไหมตรงโน้นมีอีกหรือเปล่า
รูมันเป็นโพรงด้วยนะ เป็นโพรงเลยฮะ
คือเอามือเข็นเอาคนดันเอาคนดึงไม่ออก
ต้องเอารถอีกคันนึงเป็นรถคันใหญ่มาช่วยดึงลงไป
เพราะตกไปไม่ใช่ตกแค่ครึ่งล้อทั้งล้อเลย
หน้ารถก็ล่วงลงไปข้างล่างนี้ด้วยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเห็นไหมคือตอนแรกเราไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นอะไรมันตกลงไปพรวดเออ ดึงไว้ช่วยกันดึง จมทั้งล้อเลยช่วยกันดึงนี่ จมทั้งล้อเลยนะคะ
ไงอะดึงไม่ขึ้นไอ้ตอนดึงไม่ขึ้นไม่เท่าไหร่พอดึงขึ้นแล้วเอามือทาบอกตกใจ
คือในพื้นที่ภาคใต้หลายพิกัดจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อย่างจังหวัดกระบี่เนี่ยจังหวัดภาคใต้เนี่ย
เป็นโพรงหลายหลายจุดเลยนะนี่คือจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเลยไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้

เพราะถนนตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ดินตรงนี้
ไม่เคยมีการขุดเจาะวางท่งวางท่อไม่มี
แล้วอยู่ดีหลุมอยู่ดีโพรงตรงนี้
มันมายังไงเลยไม่แน่ใจแต่เพื่อความสบายใจไม่บาดตา

เพื่อความสบายใจไม่บาดตาชาวบ้านก็เลยเอาดินมากบไว้

แต่เพื่อความชาวบ้านก็ต้องบอกต้องแก้ปัญหาเองไปก่อน
กลัวว่าเดี๋ยวเกิดคนแก่คนชะลาเด็กเดินตกลงไป

นครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่หน่วยไหนพร้อมนะเชิญนิมนต์เอาไม่ต้องนิมนต์

ไปตรวจสอบหน่อยว่าโพรงที่ว่านี้มายังไงนะฮะ